ส่วนที่สิงห์บุรีก็หึงกันคุณผู้ชมครับ
ผัวหึงเมียนี่แหละนะครับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ
คือไปดักเขาไปดักเสร็จปั๊บเนี่ยเมียจะกลับบ้านหลังเลิกงาน

ถูกทำร้ายอยู่ริมถนนแต่ที่คุณผู้ชมเห็นนะครับจุดบุหรี่สูบอยู่นี้คือผู้ก่อเหตุ
คือนางสาวสิริวัลเนี่ยครับไปถูกทำร้ายอยู่ตรงใกล้กับวัดพระนอนจักรศรีนะครับ
อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีพลเมืองดีไปเจอเธอตอนค่ำของสองมิถุนายนครับ
ประมาณสักทุ่มหนึ่งก็เลยแจ้งกู้ภัยนะครับให้นำตัวส่งโรงพยาบาลสิงห์บุรี
เธอรักษาตัวอยู่ในห้องไอซียูแล้วก็เสียชีวิตเมื่อวานนี้ครับ
ตำรวจสพเมืองสิงห์บุรีนะครับรวบรวมพยานหลักฐานและขอสารท่านออกอนุมัติหมายจับ
นายนรงวิทย์เพชรศรีเมืองนะครับเป็นสามีนั่นแหละกล้องวงจรปิดจับภาพสุดท้าย
นายนรงวิทย์เนี่ยนะครับก่อเหตุแล้วกลับมาที่บ้านแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
ตำรวจสอบสวนเบื้องต้นผู้ตายนะครับเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยของบริษัทแห่งหนึ่ง
เลิกงานก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านมาตามถนนเส้นทางวัดพระนอนจักรศรีนี่แหละนะครับ
ขณะนั้นนายนรงวิทย์เนี่ยขี่รถมาดักซุ่มรออยู่พอเห็นภรรยาขี่รถผ่านมาก็ลงมือทำร้าย
คือใช้มีดจ้วงแทงไม่ยั้งเลยคุณผู้ชม ลูกชายเนี่ยมาให้ข้อมูลบอกว่า
กับแม่อยู่กินกันมาเกือบยี่สิบปีแต่หลังทะเลาะกันบ่อยทำไมล่ะลูก
คือลูกก็บอกว่าพ่อในระแวงแม่จะมีชายอื่นนะครับประกอบกับพ่อติดเหล้าไม่ได้ทำงาน
ขู่ฆ่าแม่ก็หลายครั้งแล้วเคยขี่รถไปดักซุ่มดูแม่ที่ทำงานอยู่บ่อย
กระทั่งคืนวันเกิดเหตุพ่อก็คงไปดักซุ่มรอแม่อีกนะครับ แล้วก็ทะเลาะกันรุนแรงพ่อจึงทำร้ายแม่จนเสียชีวิต
ขณะที่แม่ของผู้เสียชีวิตนะครับเล่าบอกว่าครอบครัวขาดเสาหลักแล้วหลานก็ยังเรียนนะครับ
และนี่ต้องขาดแม่อีกอยากจะถามลูกเขยว่าทำไมใจร้ายแบบนี้
การจอมพลังเข้าไปด้วยนะการจอมพลังไปที่สพเมืองสิงห์บุรีนะครับ
หลังจากน้องชายของผู้เสียชีวิตนะครับมาขอความช่วย
เหลือเนื่องจากกลัวว่าพี่สาวจะตายฟรีและหลานอีกสี่คนจะกำพร้านะครับ
ขอให้ช่วยเหลือเรื่องการศึกษาของหลานนะครับมีการหารือกับตัวแทนยุติธรรมจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
แล้วก็พมจังหวัดสิงห์บุรีแล้วก็สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษาสิงห์บุรี
หารือกับกันจอมพลังนะครับก็ให้ความมั่นใจกับครอบครัวเรื่องของการศึกษา
เนื่องจากผู้เสียชีวิตเป็นคนส่งเสียลูกสี่คนเพียงคนเดียวอีกทั้งเป็นห่วงเรื่องความไม่ปลอดภัย
เนื่องจากผู้ก่อเหตุเคยขู่บอกว่านะครับแม่แม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะเดี๋ยวจะกลับมาทำร้ายนะ
นะครับก็เลยประสานผู้กำกับการสภ.เมืองสิงห์บุรีนะครับให้ช่วยเหลือและจะนำตัวคนร้ายมาลงโทษโดยเร็ว
แม่ของผู้เสียชีวิตก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณกันจอมพลังที่มาช่วยเหลือนะครับทำให้คลายกังวลได้ในระดับหนึ่งครับ
ดีใจมากค่ะที่ได้เห็นหน้าคุณกันและคุณกันได้มาช่วยหลานจะได้ไปต่อ
จะได้ไม่ต้องแบบยายคิดว่ามันตันแล้วตอนนี้เราก็เหมือนว่าเราไม่ตัน
มีคนมาช่วยดึงให้จากที่เราจะจมน้ำจะได้ไม่จมกันสักทีหลานตั้งสี่คนนะจ๊ะ
แค่นี้นะยายก็ขอบคุณมากแล้วจ้ะ
พ่อกลับมาเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกเห็นวันนี้พ่อหนีพ่อลองคิดใหม่นะ
การที่พ่อทำแบบนี้พ่อหนีเหมือนพ่อทำลายครอบครัวแล้วพ่อทิ้งน้องให้อยู่ในชะตากรรมที่โคตรน่าสงสาร
แล้วพ่อเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้น้องเลยคือทำผิดแล้วพ่อหนี
พ่อควรกลับมารับโทษมอบตัวเพื่อให้ลูกเห็นเป็นตัวอย่างว่าทำผิดก็ควรที่จะรับผิดชอบนะครับ
กับอีกอย่างหนึ่งอย่างน้อยพ่อก็ยังมีโอกาสที่จะออกมาได้ดูแลลูกมีโอกาสได้มากักตัว
พ่อจะหนีไปแบบนี้ตลอดชีวิตไม่มีทางครับ
ฝ่ายชายก็คือผู้ก่อเหตุนะครับตำรวจเขาบอกรู้แล้วน่าจะกลับไปที่บ้านเกิดที่ร้อยเอ็ดเดี๋ยวจะไปตามจับมาให้ครับ ค่ะ